มาต่อกันที่เรื่องของเด็กปั๊มผู้โชคร้ายรายนี้ค่ะ
โอ้โหหลายท่านคงจะได้เห็นคลิปกันบ้างแล้วนะคะ
คือเติมน้ำมันกำลังปฏิบัติหน้าที่เติมน้ำมันอยู่ในปั๊มค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันมีรถเนี่ยเสียหลัก
พุ่งเข้ามาชนรถสีขาวคันนี้เนี่ยค่ะ

พอมันชนรถสีขาวมันก็ไปเบียดเด็กปั๊มที่กำลังเติมน้ำมันอยู่
ทำให้ขาซ้ายของเขาเนี่ยหัก
ขาขวาก็หักต้องดามเหล็กนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยต้องตัดขาซ้ายนะคะ

พนักงานเติมน้ำมันคนนี้เป็นผู้หญิงชาวเมียนมาอายุประมาณสามสิบปีนะคะ
กำลังเติมน้ำมันอยู่เลยนะคะ

โอ้โหมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยอีกหนึ่งคน
ก็คือคนที่อยู่ในรถคันสีขาวคันนั้น

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะมีอาการแบบเจ็บหน้าอก
แล้วก็ปูดปูดบวมเนี่ยนะคะ

แต่ว่าน้องที่เป็นพนักงานเติมน้ำมันเนี่ย

เจ้าของปั๊มบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณหมอตัดขาซ้ายแล้วนะคะแล้ว
แล้วคือสภาพจิตใจของน้องเนี่ย
คือพอเขาฟื้นขึ้นมาเขารู้ว่าไม่มีขา
เนี่ยเขาก็เสียใจมากร้องไห้อย่างเดียวเข้าปลาไม่ยอมกินนะคะ
สลบไปตื่นมาขาไม่มีแล้ว
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะเจ้าของปั๊มบอกว่า
ไม่อยากจะต่อว่าใครซึ่งคนขับรถเก๋งป้ายแดง
ก็ติดต่อมาแล้วแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ
ส่วนแฟนของผู้หญิงคนที่ขับรถเนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์ค่ะบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยได้พูดคุยกับทางปั๊มทุกวัน

แล้วหลังจากนี้จะรับผิดชอบดูแลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลรวมถึงความเสียหายของปั๊มด้วย

ก็คือมองมุมไหนก็เจ็บทุกมุมค่ะ
แล้วพุ่งเข้ามาเต็มเลยแบบลักษณะเสียหลัก
แล้วพุ่งชนรถที่เติมน้ำมันอยู่ค่ะ
คนที่โดนเบียดไปเต็มแรงทั้งแรงรถขาวแล้วก็แรงรถที่เข้ามาชน

คือแฟนของผู้หญิงคนขับรถคันที่พุ่งเข้ามา
เขาบอกปกติแฟนเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ขับรถ
มีใบขับขี่นะแต่ไม่ได้ขับไม่ค่อยได้ขับ
แล้วตอนเกิดเหตุตกใจไปเหยียบจะเหยียบเบรกแต่ไปเหยียบคันเร่ง
นี่เป็นอย่างนี้กันเยอะนะมือใหม่นะคะจะเหยียบเบรกแต่ไปเหยียบคันเร่งไปเลยค่ะ

ก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลด้วยสภาพจิตใจย่ำแย่เหมือนกันนะคะ
ส่วนรถเก๋งคันสีขาวเนี่ยก็จะให้ทางประกันภัยไปพูดคุย
นะคะแล้วก็จะไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บในวันอาทิตย์นี้
ค่ะ คือเหมือนตกใจคือเหมือนรถมันแบบไป สกรีนขอบขอบฟุตบาทครับ ก็เลยตกใจก็เลยไปเหยียบเบรกหรือว่าไปโดนคันเร่งครับ อืม

มันไปคือตั้งใจจะเหยียบเบรกแต่ว่าไปโดนคันเร่งใช่ไหมคะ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
แล้วก็ทำให้รถเสยฟุตบาทแล้วก็พุ่งเข้าปั๊มเลย
น้องโชคร้ายจริงกำลังทำหน้าที่อยู่เลยค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีการนัดไกล่เกลี่ยเจรจานะคะ

คนขับรถเก๋งคันป้ายแดงก็ยังไม่ได้ติดต่อตำรวจไป
แต่ว่าไม่มีพฤติการหลบหนีก็มีการรวบรวมพยาหลักฐาน
แจ้งข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ